คุณผู้ชมครับในเรื่องราวของน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีต้องย้ำแบบนี้
หลายพื้นที่ยังคงท่วมสูงยังคงวิกฤตน้ำเริ่มทรงตัวแล้วก็ลดลง
แต่ว่ายังมีอีกหลายชีวิตเดือดร้อนอยู่

ภาพหนึ่งเรียกน้ำตาได้สลดใจมาก
แต่มันเกิดขึ้นกับหมาตัวหนึ่งเป็นหมาหน้าแหว่ง
กู้ภัยพยายามพายเรือไปต้องการจะเอาของไปให้กับคนที่ติดอยู่ด้านใน

เกียรตะกายว่ายน้ำมาขอความช่วยเหลือด้วยความหิว
คุณผู้ชมไปดูภาพนี้พร้อมกันครับ
ว่งนะครับเป็นแผลเหมือนโดนกัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะ
มันเหมือนกับมันรู้อะเนาะว่าแบบ

คนที่จะช่วยมันได้อะคือปกติบางทีเขาก็จะกลัวคนไงใช่ใช่

น้ำลึกถึงหลังคานะมันไหว้มาเองนะคุณผู้ชม
เป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้
ขณะที่กู้ภัยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งแล่นเรือไป
ต้องการจะเอาถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
ที่บ้านท่ากกเสียวในเขตอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ว่ายน้ำมาตะเกียกตะกายมาหาทีมกู้ภัย
ที่กู้ภัยจะยกตัวมันขึ้นมาบนเรือแล้วก็ให้อาหาร

ภัยไม่จำเป็นต้องช่วยคนครับหมาเราก็ช่วย

เขาบอกว่าหมาตัวนี้น่าจะอายุสักประมาณห้าปี
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณจมูกจนหน้ามันแหว่ง
คาดว่าน่าจะเกิดจากที่มันถูกสังกษีหลังคาบ้านบาด

พามันกลับเข้าฝั่งแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
ต่อมาก็มีข่าวดีมีผู้ใจบุญรับมันไปเลี้ยงแล้วนะครับ

นอกจากนี้ครับเจ้าหมาตัวนี้นะฮะหมาหน้าแหว่งนี้ครับ
นอกจากหมาตัวนี้แล้วในพื้นที่บ้านท่ากกเสียว
ยังมีหมาติดอยู่จากน้ำท่วมอีกไม่ต่ำกว่าสี่สิบตัว
ว่าสี่สิบตัวพวกมันหิวโหยมากอดอาหารมานานแรมเดือนครับ
ทีมกู้ภัยก็นำถุงยางชีพไปแจกชาวบ้าน
แต่ว่าก็ต้องติดอาหารสุนัขไปให้มันด้วย
ให้มันทุกครั้งเลยเพราะมันหิวมากออกมาไม่ได้
เรียกได้ว่าตอนนี้กู้ภัยต้องดูแลทั้งคนแล้วก็สัตว์ไม่แบ่งแยกกัน

แล้วก็ขอให้หน่วยงานนั้นดูแลทั้งคนทั้งสัตว์ด้วยแล้วกัน